ท่านผู้ชมครับล่าสุดเนี่ยในเขี้ยมยอมรับสารภาพกับตำรวจแล้วนะครับ
ว่าลงมือฆ่าเมียแล้วก็ยัดใส่ถังสีฟ้า เอาถังไปทิ้งลงเหวเขาศก
เป็นถนนรอยต่อระหว่างพังงากับสุราชธานีจริง
ที่สำคัญก็คือเขาบอกว่าไม่ได้ทำคนเดียวมีเพื่อนมาช่วยอีกสองคนนะฮะ

นี่แต่ไม่รู้ว่าจะใช่คนที่เซลฟงเซลฟี่อะไรหรือเปล่า
เพื่อนคนไหนแต่ก็สงสัยกันตั้งแต่แรกใช่ไหมว่าก่อเหตุคนเดียวหรือเปล่า
เขาบอกให้เพื่อนมาช่วยอีกสองคน
นี่ฮะล่าสุดนะครับความคืบหน้า
กรณีไปเจอศพของนางสาวสุพัตรายอดแก้วหรือว่าปูอายุสามสิบปี
เป็นชาวอำเภอเคียนซาจังหวัดสุราชธานีแล้วหายไปจากบ้านเนี่ยเดือนกว่าแม่ติดต่อไม่ได้เลย
แล้วไปพบว่าเป็นศพอยู่ในถังสีฟ้าใบนี้นะครับ
ถังพลาสติกขนาดสองร้อยลิตร
เจ้าหน้าที่การทางเนี่ยไปเจออยู่ที่ก้นเหวบนเขาศกในพื้นที่อำเภอกระโปงจังหวัดพังงา

พอเจอตรงนี้เนี่ยเขาก็ไล่ตรวจสอบกันไปแม่ของผู้ตายก็มายืนยันศพก็ให้ข้อมูล
บอกว่าลูกสาวเนี่ยเคยมีสามีอยู่สองคนเลิกไปแล้ว
สามีคนล่าสุดเป็นสามีใหม่เนี่ย ชื่อในเขี้ยมหรือนายสุคนแก้วประพาส
อายุสามสิบแปดปีเป็นชาวเคียนซานี่แหละสุราชธานี
ตำรวจไปตามตัวที่บ้านอยู่วันหนึ่งไม่เจอนะฮะสุดท้ายเมื่อวานให้กำนันพามามอบตัว
แล้วก็ยังไม่ปริปากพูดอะไรกระทั่งวันนี้ยอมรับสารภาพแล้วนะครับ
วันนี้ที่ตำรวจภูทรจังหวัดพังงาตำรวจนำตัวในเขี้ยมมาสอบปากคำ
ที่สพกระปงนะฮะที่เป็นท้องที่เจอศพนะครับ
นี่ฮะนักข่าวก็พยายามสอบถามเกี่ยวกับมูลเหตุการจูงใจต่าง
เขี้ยมก็ไม่ได้ตอบอะไรกับสื่อมวลชนนะฮะ
แต่นี่เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหานะครับ เราทำปูทำไมอะ พี่ใช้อะไรทำร้ายครับ พี่อยากพูดอะไรไหมครับ ฮะพี่เข้มอยากพูดอะไรไหมครับพี่
จากนั้นตำรวจก็คุมตัวในเขี้ยมเข้าไปสอบสวนในห้องสอบสวนนะครับ
มีพลตำรวจเอกวัญชัยเอกพรพิษ

ตำรวจภูทรภาคแปดมาสอบปากคำด้วยตัวเองนะฮะ
จากการสอบปากคำจากการสอบสวนนะฮะ
สุดท้ายในเขี้ยมยอมรับสารภาพนะครับท่านผู้ชมครับ
ว่าลงมือก่อเหตุฆ่าภรรยาคือนางสาวสุพัตราจริง
สาเหตุอ้างว่าทำไปเพราะความหึงหวง
เขี้ยมเนี่ยหาว่าภรรยาเนี่ยมีผู้ชายคนอื่นมาติดพันธุ์
แล้วหนีเขากลับไปที่บ้านแม่หนีไปนานถึงสองเดือน
จนกระทั่งกลับมาที่บ้านเขาเมื่อเจ็ดพฤศจิกายนซึ่งคือวันเกิดเหตุ
เขี้ยมบอกว่าวันนั้นเนี่ยขับรถกระบะไปรับสุพัตราจากบ้านแม่มาที่บ้าน
ก็เหมือนที่แม่ผู้ตายบอกว่าเห็นล่าสุดคือมีรถกระบะสีบรอนเงินมารับลูกสาว
แล้วมีปากเสียงทะเลาะกันอย่างรุนแรง ในเขี้ยมบอกว่าถูก
ภรรยาเนี่ยคือนางสาวสุพัตราด่ายาบคายถึงบุพการี
บันดาลโทษะเอาไม้กวาดด้ามหวาย ทุบไปที่ศีรษะ
จนเขาสลบแน่นิ่งไป ซึ่งตอนนั้นในเขี้ยมบอกว่ายังไม่รู้ว่า
นางสาวสุพัตราตายหรือยัง แต่ด้วยความกลัวความผิด
ก็เลยเอาร่างที่แน่นิ่งไปเนี่ยยัดใส่ถังสีฟ้าสองร้อยลิตร
แล้วก็ปิดปากถังด้วยถุงพลาสติก ที่เอาไว้ใส่น้ำยาง
ก่อนจะเผาอุปกรณ์ที่ใช้ตีเขาจนสลบแน่นิ่งไปเนี่ย
แล้วก็อุปกรณ์การยัดอะไรต่างนานาเนี่ยเผาทิ้ง
แล้วก็ไปวานเพื่อนสองคน ให้มาช่วยกันนะ
ในการเอาถังที่มีร่าง
เมียตัวเองอยู่ในถังอะ แบกใส่รถกระบะ
แล้วก็ขับไปทิ้งตรงจุดที่เจอศพ
ก็คือ ริมถนนของ เหวเขาศกในพื้นที่
รอยต่อระหว่างพังงากับสุราชธานี
โดยมีรถเก๋งของเพื่อนเป็นรถเก๋งสีดำขับนำทางไป
นี่คือผู้ที่เสียชีวิตนะฮะ สุพัตราหรือว่าปูวัยสามสิบปีเมีย
ของในเขี้ยมนี่ฮะจุดตรงนี้นะครับตอนวันเกิดเหตุเจ็ดพฤศจิกายน
ในเขี้ยมบอกว่าพอขับรถมาถึงจุดที่ทิ้งศพเนี่ย
ก็จอดรถแล้วทั้งสามคนคือในเขี้ยมกับเพื่อนอีกสองคน
ช่วยกันเอาถังลงจากหลังรถกระบะของในเขี้ยม
พอเอาถังลงมาในเขี้ยมก็ใช้เท้าถีบถังให้กลิ้งตกลงไปในเหว
แล้วก็ขับรถกลับมาที่บ้านทำลายหลักฐานนะเอาไม้กวาดมากวาดกองเลือด เข้าไปที่ห้องน้ำ
ไฮเตอร์ล้างทำความสะอาดคราบเลือด แล้วก็เอาไม้กวาดไปเผาทิ้ง
จากนั้นก็ใช้ชีวิตตามปกติทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
โดยแม่ของนางสาวสุพัตราก็ตามหาลูกสาวอยู่เป็นเดือน
นะฮะเดือนกว่า จนเจ้าหน้าที่การทางก็ไปเจอเหวอะไปเจอถังที่ก้นเหว
ท่านผู้ชมครับทีมข่าวของเราที่ลงพื้นที่ไปได้ภาพจากกล้องวงจรปิด
วันที่ในเขี้ยมกับเพื่อนนำถังสองร้อยลิตรที่มีร่างของนางสาวสุพัตราไปทิ้ง
ซึ่งตรงกับคำให้การของเขานะฮะตอนกลางคืนนะครับ
ถนนตรงนี้นะฮะจะเห็นว่ามีรถเก๋งสีดำขับนำไปก่อน
เจ็ดพฤศจิกายนห้าทุ่มกว่าแล้วมีกระบะสีบรอนเงินของในเขี้ยมเนี่ย
ขับตามไป เดี๋ยวสังเกตดูตรงท้ายกระบะนะฮะ
นี่เห็นไหมฮะจะมีถังสองร้อยลิตรสีฟ้าอยู่ด้วย
นี่ครับ ซึ่งข้างในเนี่ยมีร่างของนางสาวสุพัตราอยู่
ซึ่งในเคียมบอกว่าตอนที่ผมยัดใส่ถังไปผมก็ไม่รู้หรอกว่าเขาตายหรือยัง
แต่เห็นสลบแน่นิ่งไปเลยกลัวความผิด
ขับผ่านแยกเขานาในในพื้นที่อำเภอพนมจังหวัดสุราชธานีนะครับตรงนี้นะครับ
จากนั้นพอเวลาผ่านไปถึงเที่ยงคืนแปดนาที
ซึ่งตามวันเนี่ยมันจะเข้าสู่วันที่แปดพฤศจิกายนละ
รถทั้งสองคันขับผ่านสามแยกบ้านสองพี่น้องที่อำเภอพนมจังหวัดสุราชธานี
โดยที่หลังกระบะของในเขี้ยม ก็ยังมี ถังสองร้อยลิตรอยู่ นี่นะฮะ
แล้วก็ไปจอดแล้วก็เอาถังลงแล้วก็ถีบถังลงไปที่เหว
หลังจากรับสารภาพกับตำรวจเสร็จนะครับ
ตำรวจบอกว่าตอนนี้ยังต้องรอผลการชนะสูตรอย่างละเอียดจากแพทย์นะครับ
ว่านางสาวสุพัตราเสียชีวิต ก่อนหรือว่าหลังถูกยัดใส่ถัง

ถ้าเสียชีวิตก่อนจะแจ้งข้อหากับในเขี้ยมคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และร่วมกันปิดบังซ่อนเร้นอำพลางศพเพราะมีเพื่อนมาช่วยด้วย
แต่ถ้าตอนยัดใส่ถัง นางสาวสุพัตรายังไม่เสียชีวิต
ข้อหาจะหนักขึ้นจะถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยทรมาน
ตอนนี้เข้ามามอบตัวแล้วที่สพเคียนซาจังหวัด
สุราชธานีนะครับนี่นะฮะขณะนี้กำลังประสานส่งตัวมา
ที่สพกระปงที่เป็นพื้นที่เจอศพนะฮะวันนี้แม่ของ
นางสาวสุพัตรามาที่สพกระปงนะครับ
เพื่อมาทำเรื่องเอกสารเกี่ยวกับการจัดการศพของลูกสาว
แม่บอกว่าโล่งใจที่ตำรวจได้ตัวคนก่อเหตุนะฮะที่ฆ่าลูกสาว
จากนี้ไปก็ขอให้เจ้าหน้าที่ดำเนินคดีให้ถึงที่สุด

ตำรวจนำตัวในเขี้ยมไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพในบ้านหลังเกิดเหตุนะครับ
บ้านของในเขี้ยมที่เคียนซาสุราธานีอยู่กลางสวนปาล์มและสวนยางพารา
คุณสุชาดาสุริคงบอกว่าตอนที่ทำแผนในเขี้ยมมีสีหน้าเรียบเฉยนะฮะ
ไม่ได้รู้สึกเหมือนกับจะสลดหรือว่าสำนึกอะไร อืม
แล้วก็ไม่ได้ปริปากพูดอะไรออกมาเลย
แต่ตะโกนคุยกับแม่แล้วก็ญาติของเขา
ถามว่าตะโกนคุยบอกแม่บอกญาติเรื่องอะไร

บอกให้ไปประกันตัวในชั้นศาลให้ด้วย
จากนั้นตำรวจก็คุมตัวในเขี้ยม

โดยแม่ของในเขี้ยมก็นี่ฮะ
ขอเจ้าหน้าที่บอกขอเข้าไปคุยกับลูกชายหน่อย

แม่ก็บอกให้ทำตัวดี
เขี้ยมนี่ก็บอกแม่บอกไม่เป็นไรไม่ต้องห่วง
จากนั้นก็คุมตัวไปโรงพักต่อนะฮะ
นุ้ยทำตัวให้ดีนะ
คือในเขี้ยมเนี่ยเหมือนที่คุณสุชาดาบอก
เหมือนไม่ได้สลดอะไรเลย
เพราะว่าตอนที่
จะถูกคุมตัวกลับไปโรงพักอันนี้แม่เขามาคุยก่อนนะ
บอกให้ทำตัวดีเขาบอกไม่ต้องห่วงไม่เป็นไร
แล้วเขาตะโกนบอกญาติบอก รับติดแน่แพ้ติดนาน
คือเหมือนยังไงเหมือนรู้ว่าก็ติดคุกไม่นานหรอกเดี๋ยวก็ได้ออกมาอย่างนี้เหรอ
นี่ไงเห็นไหมเอาลองดูนะเนี่ยลองดูนะฮะ
อันนี้ เขาเรียกญาติมาหา แล้วคุณสุชาดาบอกที่เรียกญาติมาเนี่ย
พอญาติมาบอกบอกกับญาติบอกรับติดแน่แพ้ติดนาน

คือ ตะโกนหยอกล้อกับญาติแล้วก็เปิดกระจก
แล้วก็เรียกญาติมาบอกให้มาหา
นี่เท่ากับว่าโอ้โห คือทางฝั่งของตัวในเขี้ยมเนี่ย

มีโอกาสในการเป็นห่วงลูกนะ แต่อีกฝั่งหนึ่งลูกเขาตายไปเลยนะฮะ
ได้คุยกับเพื่อนสนิทของตัวในเขี้ยมนะครับซึ่งช่วยเกลี้ยกล่อม
แล้วก็พาในเขี้ยมไปหากำนันตำบลบ้านเสด็จอำเภอเคียนซาจังหวัดสุราษฎร์ธานี
เพื่อให้กำนันพามามอบตัว ซึ่งมามอบตัวเมื่อวานนี้
เพื่อนบอกว่าหลังจากพบศพนางสาวสุพัตราเนี่ยก็พยายามโทรหาในเขี้ยม ที่เป็นสามี
จนกระทั่งในเขี้ยมรับสายก็เลยถามเรื่องราวที่เกิดขึ้น
เขี้ยมสุดท้ายยอมรับว่าก่อเหตุจริง อ้างว่ารักผู้ตายมาก เลยหึงหวง
จากนั้นทางเพื่อนของในเขี้ยมก็เลย
เกลี้ยกล่อมในเขี้ยมนะให้ไปหากำนัน
เพื่อให้กำนันพาไปมอบตัว

ก็ได้ฝากดูแลแม่กับลูกชายของเขา
ได้หนีไหมเอาจริงคือหลายคนเขาบอกว่าหนีไปไหนอะไร ทุ่งเบ็ด

เขาบอกนะคะก็ทงแบบตามปกติของเขาค่ะ
ตอนนั้นที่เขาคุยกับเราเขาดูเครียดดู กังวลอะไรไหม
ก็มีบ้างค่ะน้ำตาไหล
ก็คือหลังจากเกิดเรื่องไปแล้วเขาก็ยังเสียใจอยู่

แล้วเขาก็บอกว่าคือเขารักมาก

ใช่ค่ะ แล้วคุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาคุยกันในเพจ Facebook ไทยรัฐนิวส์โชว์เยอะมาก
สังเกตแววตาของในเขี้ยมลักษณะคำพูดดูเหมือนไม่สลดไม่กลัวไม่กังวลที่จะต้องเข้าคุกเลยจริง